คุณผู้ชมมาดูต่อเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่าศึกแล้วค่ะ
สามีพี่ธัญญาพี่เป๊กสัญชัย
เมื่อวานนี้เปิดใจครั้งแรกของพี่เป๊กสัญชัยเลย
บวชนานมาสามเดือนหลายคนก็อยากรู้พี่บวชทำไม
บวชที่วัดป่าดาราพิรมค่ะ
จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะซึ่งครั้งที่ผ่านมานี่นะ
บวชเป็นครั้งที่ห้าแล้วนะเขาบอกว่าไม่ใช่เป็นการบวชแก้เคล็ดอะไรนะ
แต่ว่าพี่เป๊กบอกว่าตั้งใจจะบวชอยู่แล้วค่ะ
แล้วเราก็ถามนิดนึงว่าเห็นบอกที่บอกว่ามีหมอดูมาทักพี่ใช่ไหม
ถ้าไม่บวชนี่ถึงคาดอะไรยังไงจริงไม่จริง

ส่วนตัวเนี่ยเขาแพลนจะบวชในทุกห้าปีอยู่แล้ว
ปีนี้พี่เป๊กสี่สิบแปดถ้าบวกห้าปีนะถ้าจะบวชอีกห้าสิบสาม

ส่วนเรื่องที่ดูสู้ผอมลงเมื่อกี้คุณบอกใช่ไหมเป็นเพราะว่าช่วงที่บวช
อยู่วัดเนี่ยวัดเขาเคร่งครัดนะคะฉันอาหารหนึ่งมื้อเท่านั้น
แล้วกินมังสวิรัติด้วยเนื้อทรงเนื้อสัตว์ไม่มีค่ะ
น้ำหนักหายไปสิบสองกิโลเลยส่วนหลายคนบอกว่าอุ๊ย
หลังดูพี่เป๊กเนี่ยนิ่งสงบเยือกเย็นสุขุม
ละทางโลกไปเลยไหมนะคะไหนก็บวชมาถึงห้าครั้งห้าคราวแล้ว
พี่เป๊กบอกโอ๊ยไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะเดี๋ยวรอให้สักหกสิบเจ็ดสิบก่อน
ดูตัวเองอีกทีว่าจะรู้สึกยังไงค่อยว่ากันไปฟังสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
คือจริงๆบวชทุกห้าปีอยู่แล้ว แต่ครั้งนี้มันนานอะ
เพราะว่ามันติดเรื่องโควิด พอ พี่ไปอยู่อเมริกามาสี่เดือน
กลับมาถึงอยู่อาทิตย์เดียวก็เข้าบวชเลยด้วยครั้งนี้อย่างที่บอก
อายุสี่สิบแปดแล้วมันมันก็คิดอะไรได้เยอะครับ
เป็นสิ่งที่ดีตั้งใจบวชมากกว่าตั้งใจจะบวช
เห็นไหม การสัมภาษณ์คราวนี้พี่เป๊กเขาก็ดูนิ่ง อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ
สยบทุกความเคลื่อนไหว อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ เสียงเขานะเย็นเลยนะ
พี่นะไม่ว่าจะบวชด้วยสาเหตุอะไรก็ตามนะเป็นสิ่งที่ดีค่ะใช่